สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สดค่ะ ใหม่ เอาล่ะ ให้เยอะ ครับผม
วันศุกร์ สุขสดใสขึ้นหน่อยนึง เพราะวันนี้ฝนในกรุงเทพมหานครก็ไม่ได้ตก ใช่ครับถูก ต้องฮะ
แต่ว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะวันนี้ เดี๋ยวเขาบอกว่าอากาศจะเย็นลงด้วย
เพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาฝุ่นหนาแน่นมากทีเดียว
แล้วมีฝนตกลงมา ใช่ค่ะ ช่วงนี้ค่าฝุ่นลดลงทั่วประเทศ นะฮะ
แต่ก็ยังมีในบางพื้นที่ที่แบบว่าโอ้โหฝุ่นก็ยังเกินค่ามาตรฐานอยู่
ตอนนี้มีอยู่สามจังหวัดด้วยกันนะคะ
ก็จะมีทางภาคเหนือเกินมาตรฐานอยู่สองจังหวัด
ตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะ

อยู่ที่ตำบลธานีอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย

ใช่ค่ะส่วนภาคกลางเนี่ยตอนนี้ก็พบเกินค่ามาตรฐาน
อยู่ที่หนึ่งจังหวัดด้วยกันก็คือจังหวัดสมุทรสงคราม
พื้นที่ตำบลลาดใหญ่อำเภอเมืองนั่นเองนะคะ
ส่วนภาคอื่นตอนนี้สถานการณ์อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะคะ

กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเองก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี
แต่ทีนี้ถ้าพูดถึงทางภาคเหนือจริงเนี่ย
ในช่วงประมาณสักแบบต้นปีเนี่ย

ไฟป่าแล้วมีเผาในพื้นที่โล่ง

ต้องบอกว่าสถานการณ์ปีนี้จริงเนี่ย

ในพื้นที่ป่าร้อยละเจ็ดสิบเจ็ดเลยทีเดียว

พื้นที่เกษตรร้อยละสิบแปด

ซึ่งต้องบอกว่าหน่วยงานสังกัดกระทรวงทรัพยากร

เพื่อที่จะควบคุมเรื่องของฝุ่นละออง

แล้วก็อุทยานต่างแปดแห่งด้วยกันเนี่ยค่ะ
เขาก็จะมีการแบบว่าปิดดำเนินการด้วย

ก็คือควบคุมเรื่องต่างพวกนี้นะคะ

ในส่วนของศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานคร
ตรวจพับคุณภาพอากาศก็พบว่าไม่เกินเกณฑ์มาตรฐานทุกพื้นที่ที่มีการตรวจนะคะ
โดยสำนักสิ่งแวดล้อมก็มีการประสานแจ้ง

ตามแผนปฏิบัติการแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง
ประชาชนอย่างที่เราบอกกันไปว่าตอนนี้ถ้าเกิดคุณจะออกจากบ้าน
ก็ติดตามแอปพลิเคชันกันได้นะคะ แอร์ โฟร์ บี เค เค ใช่ครับ
หรือว่าจะเป็นเฟซบุ๊กก็ได้ค่ะของสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร
เผื่อบางคนที่ตอนนี้แบบจำเป็นจะต้องทำงาน
กลางแจ้ง กลางแจ้งพ่อค้าแม่ขายที่ค้าขายกันอยู่กลางแจ้งอะไรอย่างนี้
ก็จะได้แบบระแวดระวังและป้องกันวันไหนที่ฝุ่นมาเยอะหน่อย ก็ใส่หน้ากากป้องกัน อืม
แล้วก็รวมถึงคนที่ชอบออกกำลังกายในตอนเช้า
ก็ดูแอปพลิเคชันด้วยควบคู่กันไปนะฮะ
ถ้าสมมุติว่าวันไหนฝุ่นเบาบางก็สามารถออกไปทำกิจกรรมได้
แต่ถ้าวันไหนรู้สึกว่าฝุ่นมันหนาแน่นนะฮะก็ออก กำลังกายที่บ้านได้
แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นฝุ่นไง
บางคนยังเข้าใจได้ว่ามันเป็นหมอก อ่า
มีความรู้สึกบอกอู้อยากตื่นเช้าขึ้นมารอบออกกำลังกาย ครับ
แต่มันไม่ใช่จริงขอยืนยันนะคะว่ามันไม่ใช่
ขนาดใบไม้นี่ฝุ่นเต็มเลยนะ ใช่เลย

เพราะฉะนั้นก็ต้องหมั่นดูแอปไว้นะครับผมช่วยได้จริง

ใช่ครับแล้วทำงานหนักพักผ่อนน้อยด้วย

อีกเรื่องหนึ่งหลายคนจับตามากจริง

ก็ออกมาแฉมาหนึ่งรอบแล้ว
เกี่ยวกับเรื่องราวของการตั้งมูลนิธิเถื่อนแล้วก็แอบอ้างเบื้องสูงนะครับ
และที่สำคัญคือตอนนี้เนี่ยเจาะถอนวีซ่าด้วย
วันนี้ครับผมพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์นะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยถึงอ่า
กรณีที่ตำรวจนำหมายสารเข้าตรวจค้นบ้านพักย่านสายไหมครับ
ของนายยูซินฉีนะครับเจ้าของมูลนิธิเถื่อน
ว่าได้สั่งการให้พลเอกสุเชษฐ์หักพานนะครับผม
ดำเนินการตรวจสอบเรื่องดังกล่าวให้แล้วเสร็จโดยเร็วนะครับ
หลังจากที่นายรังสิมันโรมนะครับสสพรรคก้าวไกลนะครับ
ออกมาอภิปรายเรื่องดังกล่าวในสภาผู้แทนราษฎร
โอ้โหเป็นฉากฉากเลยว่าอยู่ซินฉีเนี่ย
ทำเป็นขบวนการและทำอะไรบ้าง
โดยตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับได้เข้าตรวจค้นนะครับ
บ้านพักของยูซินฉีนะครับยอมรับว่านายรังสิมันเนี่ย

มีข้อมูลดังกล่าวอยู่แล้วเพราะว่าคุณชูวิทย์ก็เอาไปให้ส่วนหนึ่งนะครับ
แต่อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับซึ่งตัวเองเนี่ย
ขอความร่วมมือจากประชาชนหากมีข้อมูลเรื่องดังกล่าวเนี่ย
ให้นำข้อมูลส่งให้กับตำรวจตม.
เพื่อใช้ประกอบสำนวนแนวทางการสืบสวนสอบสวนนะครับ ส่วนนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ครับอดีตนักการเมืองแล้วก็นายรังสิมันต์โรม
จำเป็นที่ต้องเรียกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับซึ่งต้องรอให้ตำรวจเนี่ยดำเนินไปตามกระบวนการก่อนนะครับเบื้องต้นได้ควบคุมตัวนายหยูซินฉีนะครับผู้ที่เข้าข่ายกระทำความผิดนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องการช่อโกงนะครับการตั้งมูลนิธิเถื่อน
แล้วก็มีการแอบอ้างเบื้องสูงไว้ได้เป็นที่เรียบร้อย
ซึ่งพฤติกรรมนะครับของนายยูซินฉีเนี่ย
ที่ผ่านมาเขาจะมีการถ่ายรูปกับบุคคลต่าง
เพื่อนำไปแอบอ้างกับเพื่อนร่วมชาตินะครับผมนะ
สร้างความน่าเชื่อถือให้เข้ามาทำธุรกิจร่วมกันนั่นเองนะครับ
ทั้งนี้เนี่ยพบมีผู้เสียหายที่ถูกนะครับหลอกร่วมลงทุนนะครับ
ในทั้งในประเทศอังกฤษแล้วก็ประเทศจีนนะครับ
ซึ่งในขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างรอผู้เสียหายกลุ่มนี้เนี่ย
เข้ามาให้ปากคำนะครับพร้อมยอมรับว่าการแอบอ้าง
เข้าไปพบบุคคลสำคัญได้จะต้องมีคนไทยเนี่ย
ที่เป็นข้าราชการเข้าไปช่วยเหลืออำนวยความสะดวกนั่นเอง
โดยการดำเนินการหลังจากนี้เนี่ยจะมีการเพิกถอนวีซ่า
ตั้งข้อหาแล้วก็ตั้งข้อกล่าวหานะครับ
เรื่องการช่อกงตั้งมูลนิธิสมาคมโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
เมื่อดำเนินคดีความผิดเนี่ยที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วเสร็จนะครับ
นะฮะจับได้เรียบร้อยนะครับนี่คือเขาย่ามใจมากนะฮะ
ยังอยู่ที่บ้านพักเหมือนเดิมนะครับทำตัวปกติแล้วก็ เหมือนไม่มีอะไร
ตำรวจสตมเนี่ยได้ทำการสังเกตการณ์มา สองสาม วันแล้ว
นะครับที่หมู่บ้านของเขา นะฮะก็อยู่พักเนี่ย ค่ะ
บ้านเป็นบ้านพักประมาณแปดสิบตารางวาไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่า
เขาก็ใช้ชีวิตปกติฮะแต่ที่สำคัญคือรูปภาพที่เขานำไป
ทำเป็นขบวนการแล้วก็ ชวนคนจีนมาลงทุนในประเทศไทย อ้างอิงทั้งนั้นเลย
แล้วก็รวมถึงประเทศอังกฤษเนี่ยมีทั้งถ่ายรูปกับท่านนายก ใช่
รัฐมนตรี ถูกต้องครับแล้วก็ถ่ายกับพระสังฆราช องคมนตรี อ่า
ครับซึ่งหลายคนก็งงว่าเข้าไปได้อย่างไร นะครับ ใช่
ต้องมีคนไทยอาจจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือ ยูซิน ฉีด้วย ร่วมมือกัน
นะครับผมต้องสืบต่อครับว่าเรื่องเรื่องราวนี้จะสาวไปถึงใครบ้างนะครับ
คุณชวิตในช่วงที่ผ่านมาก็เรียกว่าโอ้โห ค่ะเขาบอกเลยว่า Masterpiece นะ
แกไม่เหนื่อย แกบอกว่าแกไม่มีความรู้สึกว่าจะเหนื่อย ใช่
เพราะหลายคนจะบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวคุณชุวิตจะเหนื่อยหรือเปล่า
เดี๋ยวจะแบบว่าไม่ได้ตามข่าวกันต่อหรือเงียบกันไป
เขามีชื่อของเขาแล้วเนี่ยตอนนี้เขาตั้งชื่อแล้วใช่ไหม ใช่กองบัญชาการชูวิทย์นะอ่านะครับผม เพราะว่าติดตามมาหลายเรื่องทีเดียว
การขอวีซ่า นะครับ พนันออนไลน์ ค่ะ นี่มาพนันออนไลน์

มันมีชื่ออักษรย่อมีการไล่เลี่ยงกันขึ้นมา

เพราะว่ามันมีการเปิดอักษรย่อออกมา
บางทีก็บอกว่ามันเกี่ยวยงกับดารา
บางท่านไหมมีไฮโซตัวย่อชื่อนั้นชื่อนี้โอ้โห

ชื่อย่อที่พูดออกมานั้นบางทีบอกออกมานี่รู้เลยว่าใคร

พรุ่งนี้ น้ำมันขึ้นนะคะ ครับ

เติมกันมาเลยใช่ไหมคะ ยากเลย

ไปพัทยาไปอ้อมจันทบุรี

ขอบคุณด้วยสบายใจมากแองจี้
ถ้าทำแบบแองจี้สบายแล้วยังไงก็เรียบร้อยฮะ

งั้นมันไม่สะใจใช่ไหม ต้องเติมใช่ไม่สะใจ

ใช่หรือไม่ตอนนี้ครูอ้วนให้เด็กลงไปสตาร์ท

อดใจไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อบอกว่าเดี๋ยวลง

แต่เขาว่าตรงนี้ทั้งน้ำมันทั้งอะไรลง
ก็เขาก็เหมือนเรียกร้องให้สินค้าหลายอย่างก็ลดลงด้วยนะคะ

เดี๋ยวนะยาคุเตรียมขึ้นราคานะคะ

มีเครื่องดื่มชูกำลังอีกยี่ห้อหนึ่งก็กำลังจะขึ้นเหมือนกัน
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมีนมถั่วเหลืองยี่ห้อหนึ่งขึ้นไม่ได้อึดอัดมาก
เพราะว่าเพลงเนี่ยมันไปบังคับไว้ ห้าบาท
บอกปริมาณด้วยนะครับผม
ช่วงหลังนี้ก็เลยไม่มีโฆษณาห้าบาทแล้ว
ไม่ก็มีวิธีการการตลาดที่เปลี่ยนรูปแบบใหม่ไง
อย่างปกติโอเคอาจจะเป็นขวดไซส์นี้
เปลี่ยนแบบว่าปริมาณสินค้าให้มันเพิ่มขึ้นไง

แต่เห็นอย่างกรณีของเรตซอย
ประชาชนก็บอกเออแบบเห็นใจขึ้นเถอะ

เขายึดราคานี้มาเป็นเวลานานแล้ว

มีภาษีน้ำตรงน้ำตามีเรื่องอะไรอีก

แต่ว่าเสียดายว่าไม่ได้สามสิบสตางค์พรุ่งนี้
ไม่เป็นไรครูอ้วนไม่เป็นไร

ทำไมไม่บอกพี่ก่อนพี่หลังไลน์บอกพี่ก่อนนะเม

ต้องบอก เมย์รู้อะไรต้องบอกเลย
ถูกต้องแล้วไง เออ ถูกอ้วน

ครูครูเติมวันนี้เต็มถูกแล้ว ถูกต้องแล้ว เดี๋ยวกัน

ขอโทษค่ะที่ทำให้พวกเราทุกคนไปในแนวทางของดิฉันทั้งหมด

ใช่เราก็รู้ว่าแบบว่าลงก็บอกว่าครู เอ๊ะครู
เสียเปรียบตรงไหนกำลังแบบงงอยู่เราก็เคิ้มตาม

เพราะหลายคนต้องบอกว่าวันนี้วันศุกร์

สงสัยพี่จะเป็นโรคเดียวกับบรูซวิลลิสหรือเปล่า

เดี๋ยวไปครบทรงชาติกันสักครู่หนึ่ง

อักษรย่อต่างนานาเป็นใครกันบ้าง

อ้าวมาค่ะอย่างที่บอกกันไปว่า

เขาเรียกว่าเตรียมจะเปิดโปรง
ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์
แล้วก็มีการหลุดคำใบ้ออกมา

อดีตแฟนนุ่มไฮโซจอหมื่นล้าน
ฉากหน้าทำธุรกิจอสังหา
ฉากหลังเนี่ยเขาบอกหัวสายเว็บพนันเลย

เร็วนี้ทางกปปคจะเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมด

เนี่ยสิเนี่ยหนูก็พยายามนั่งนึกแต่จริงไปอ่านคอมเมนต์

นี่เขาบอกว่าเขาจะมีการเปิดเผยมือซ้ายแล้วก็มือขวานะคะ

ขององค์กรพนันออนไลน์ข้างขึ้นลำดับที่สอง
เป็นอดีตคนขับเครนแปดตันที่ภาคใต้

นักศึกษานะคะมชชื่อย่อผอพึ่งสอเสือ
อันนี้หนึ่งนะแล้วถ้าเป็นมือขวา
ก็คือชื่อย่อ ฟอร์ฟัน ฟอร์ฟัน ฟอร์
เป็นเสียทำรับเหมาบังหน้าคนปลาจีน
มีเมียมาแล้วสามคนเขาบอกว่าคนแรกชื่อม
คนสอง ตต และคนล่าสุดคนที่สาม ชื่อนอ
เป็นหลานของดาราสก๊อยชื่อย่อพอพาน
ที่สามีเพิ่งเข้าคุกไปสามีของดาราพอ
ชื่อย่อว่าบอ ใบไม้นามสกุลในวงการรอสอสอโซ่ บอใบไม้ รอโซ่
ปลเพิ่มเติมเขาบอกว่าเนื่องจากทางกปปค.
ได้หลักฐานเป็นคลิปเพิ่มเติมนะคะ
จากทางกตสมก็คือเป็นเป็นคลิป
เยอะนะ ย่อเยอะมากตอนนี้เขาใช้ตัวย่อเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชม
เขาบอกว่ามันเป็นคลิปของมือขวาฟอฟอกับเมียคนที่สองที่หย่ากันไปแล้ว
ชื่อย่อต่อต่อแต่เขาบอกว่าเนื่องจากว่ามันเป็นคลิปที่มีความรุนแรงมากค่ะ
อาจจะส่งผลกระทบกับสังคมก็เลยทำให้ลบคลิปไปเรียบร้อยแล้ว
อภัยที่ไม่สามารถเปิดเผยคลิปหลักฐานนี้ได้
ปลสองมีคนกดหนึ่งมากกว่าห้าสิบคนจะค่อยเปิดเผยหน้าแต่ละ
คน อืม คนก็คือพยายามตามกันหมดเลยว่าแบบเป็นใคร
นะครับแต่ออกคำใบ้มาหมดแล้วเนาะ
นี่คือมันหมายความว่าเราก็สามารถแบบว่าข้อมูลเขาก็คือเชื่อถือได้ใช่ไหมคะ
หน่วยป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดก็น่าจะถ้าเป็นเพจที่แบบถูกต้อง Official

เพราะคนวันนี้คนก็เข้าไปตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเพจเอาข้อมูลมาจากไหน
หรือแบบทำไมบอกละเอียดมันละเอียดขนาดนี้อะไรอย่างนี้
เป็นเว็บพนันออนไลน์

นะครับเพราะฉะนั้นแล้วตระกูลนี้โดนรวบหมด
เวลาเราเล่นเฟซบุ๊คอยู่หรืออะไรมันจะชอบเด้งขึ้นมา
ให้แอดตุ๊ดไปที่ไลน์

แต่ตอนนี้ช่วงที่ผ่านมาก็เรียกว่ามีการปราบปรามพนันออนไลน์กันค่อนข้างเยอะมากนะ

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังของมหาสารคามก็มีการไปแบบว่าจับกลุ่มเหมือนกันทีนี้เนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมบอกว่าง่ายเลยค่ะที่ฟังคุณรถเมย์เมื่อกี้มีตั้งแต่กไก่กับฮอนกฮูก

ไม่ได้ค่ะ ไม่รู้ โหตาค้ำอยู่

ตอนแรกเขามีอักษรออกมาตอนแรกที่มีออ่างถูกต้องไหมคะ
หลายคนก็บอกรอว่าน้องแอร์เนี่ยจะออกมาพูดว่าอะไรน้องแอร์ออกมาชี้แจงนะคะ

น้องบอกว่าจากข่าวลือหรือข้อความที่ปรากฏในเพจต่าง
ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันหรือว่าการทำธุรกิจผิดกฎหมายนั้น
แอร์ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ยืนยันเลยว่า

ข้อความที่โพสต์หรือแชร์ต่อๆกันไปนั้นไม่มีมูลและไม่เป็นความจริงทั้งสิ้น
ขอให้พี่สื่อมวลชนและเพื่อนที่ติดตามข่าวเรื่องนี้
ระมัดระวังในการเสพหรือแชร์สื่อต่าง
ทั้งทั้งที่ไม่ทราบความจริงเพราะว่ามันก่อให้เกิดความเสียหายกับแอร์ไอซ์
และคนอื่นที่เกี่ยวข้องที่ต้องพลอยได้รับผลกระทบไปด้วยทั้งที่ไม่เป็นความจริง
จริงแล้วแอร์และไอซ์ไม่ได้อยากดำเนินคดีกับใครเลย
แต่สำหรับบางคนที่เกินเลยไปมาก
แอนและไอซ์ก็คงไม่มีทางเลือก นอกจากจะดำเนินการที่จำเป็นเพื่อปกป้องชื่อเสียงของตัวเองอืม
บอกต่อนะคะบอกว่าที่ออกมาชี้แจงช้าเนี่ยไม่ใช่เพราะกลัวความจริงหรืออยากจะหลบนักข่าว
บอกตามตรงเลยว่าที่ออกมาชี้แจงช้าเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าตัวแอร์เองเนี่ยเพิ่งทราบข่าวทั้งหมด
และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะแอร์เองหลังจากที่ได้ใช้เวลาอ่านโพสต์ข่าวนะคะแล้วก็คอมเมนต์ต่างๆทั้งหมดเนี่ย
รวมไปถึงมีการลองปรึกษากับทีมทนายความแล้วแอร์เองก็ยังไม่เข้าใจว่ามีส่วนไหนที่มาเกี่ยวข้อง
แต่อยู่ก็เกิดการคาดเดาและพาดพิงมาที่แอร์หรือเอารูปแอร์ไปเป็นภาพประกอบข่าว
จนทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันไปใหญ่โตเลยแม่บอกแบบนี้
สื่อมวลชนบางรายยังนำเสนอข่าวในเชิงชี้นำสังคม
ทำให้เข้าใจได้ว่าแอร์และไอซ์มีส่วนเกี่ยวข้องก่อให้เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียงความน่าเชื่อถือ
ในวงการบันเทิงและในเชิงธุรกิจทั้งกับตัวแอร์และไอซ์รวมไปถึงธุรกิจของครอบครัว
แอร์เขาก็มีธุรกิจที่ค่อนข้างใหญ่ด้วยแล้วก็มีหลายธุรกิจด้วยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ
ใหญ่มากอันนั้นก็ธุรกิจประมาณเป็นร้อย

บางทีก็อาจจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจของน้องเขาด้วย
น้องแอร์ก็ตอนนี้เนี่ยพยายามปรึกษาทนาย

เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งน่าจะออกมา

นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปช่วงนี้เขาก็มีการ

ถ้าเกิดคุณเป็นผู้บริสุทธิ์จริงคุณก็ออกมาชี้แจง
แต่ถ้าไม่ใช่วันหนึ่งมันก็จะรู้เอง
ความจริงก็มีหนึ่งเดียวเท่านั้น

นะครับ เส้นทางการเงินมันเช็คได้หมดแล้วเนอะ

ถ้าจะเช็คเอาจริงนะ ที่เกมก็เพราะเส้นทางการเงินนี่แหละ

แต่ก็งงว่าอย่างเวลาเราเช็ค

เอาเงินเข้ากระเป๋าใครหรือใครใช้ต่ออย่างนี้

ก็บอกแล้วว่าถ้าจะทำ
ตอนนี้ล่าสุดก็คืออย่างเพื่อนอะไรก็โดนไปกันเยอะ
ครูมันก็งงทั้งที่เขาก็มีความรู้เรื่อง

ใช่เพราะส่วนใหญ่มันเป็นบัญชีม้าไงที่

แต่สมมุติอย่างคนที่เขาไปเล่นพนันออนไลน์ที่
ให้แอดแต่เข้าใจว่าเจตนาไปเล่นพนัน

หรือมีทั้งวิวัฒนาการสูงมาก

ไลน์ทั้งแล้วสุดท้ายหายไปวูบก็ให้ไปแจ้งความถูกไหมคะ

เป็นประชาชนคนตาดำเป็นคนปกติที่
ไม่ได้แบบว่ามีชื่อเสียง
เป็นคนใหญ่คนโตไม่ได้แบบเป็นข้าราชการใหญ่บางทีเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
แล้วใครจะช่วยเขาได้แบบนี้คือไม่มีใครช่วยเขาเลย
ในขณะที่ นั่นแหละในขณะที่บางทีแบบอะคนใหญ่คนโตบางคนพอมีกรณีนิดนึงอย่างเงี้ย ดูแลค่ะ
ถ้าไม่มีใครออกมาเปิดโปรงบางทีเราไม่รู้ไงมันก็เงียบกัน
หกแสนกว่าบาทหายไปกับต่อหน้าต่อตาแล้วก็ โอ้โหเป็นเราก็หมดอะ
ใช หมดเลย หม่ดเลยความรู้สึกก็ไปหมดกำลังใจก็ไม่มี นะครับ อืม
เพราะฉะนั้นก็ฝากท่านผู้หลักผู้ใหญ่ก็ช่วยตรวจตาในเรื่องนี้
แล้วก็เป็นหูเป็นตาแทนพวกเราด้วยนะครับ
มาถึงเรื่องราวของเฮียโตฮะยังไม่จบครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ
ล่าสุดตำรวจส่งเฮียโตไปตรวจสุขภาพจิตฮะ
ว่าเฮียโตเนี่ยได้กล่าวอ้างมาอยู่ช่วงนึงว่า
ที่ตอนนั้นเนี่ยมีการเบลอเนี่ยเขาแกล้งบ้า
เพราะว่าจะเอาชีวิตรอดจากการที่ถูกขังกักขัง
แล้วก็ถูกการแบบว่าวางยาเบื่อเป็นยาสลบของหมูนั่นเอง
ทุกครั้งที่เวลาลูกเอาข้าวมาให้กินเนี่ย
ต้องรอประมาณสิบถึงสิบห้านาที
ให้ดูข้าวว่าตรงไหนดำหรือไม่ดำ

สีดำถ้าสีดำคือมียาพิษ
ถ้าไม่ดำคือทานตรงนั้นบริเวณตรงนั้น

คือฝีมือของลูกและสะพ้าย
เฮียโตว่าแบบนั้นเป็นลูกของลูกลูกชายแล้วก็ลูกสะใภ้

ตำรวจพยายามรวบรวมหลักฐานออกหมายเรียกลูกชายและก็ลูกสะใภ้ด้วยนะครับ
จากกรณีที่เฮียโตนายสมศักดิ์รุ่งรักษาธรรมนะครับอายุ
ปีครับเป็นชาวจังหวัดฉะเชิงเซาอ้างว่าถูกลูกชาย
แล้วก็ลูกสะพ้ายเนี่ยกักขังแล้วก็กรอกยามานานกว่า
สองปีนะครับจัดฉากร้องต่อสารให้เป็นบุคคลเสมือน
ไร้ความสามารถก่อนยักย้ายทรัพย์สินนะครับไปกว่า
หกสิบห้าล้านบาทฮะแล้วก็หนีออกอ่า
เมื่อหนีออกมาได้ก็ได้ทราบว่าภายหลังเนี่ย
ภรรยาเนี่ยผูกคอเสียชีวิตและที่สำคัญคือเฮียโตก็รู้สึกว่า
การเสียชีวิตของภรรยาคือการถูกจัดฉากนั่นเอง
ได้นำเรื่องไปร้องทุกข์แจ้งความกับพลตำรวจตรีนะครับผม
นเรวิทย์นะครับสุคลทวิทย์นะครับผู้บังคับการตำรวจ
ภูทรจังหวัดฉะเชิงเศร้าล่าสุดครับอ่าพันธุ์ตำรวจเอก
นัทจักรจันลานะครับภูมิกับสพเมืองฉะเชิงเซาเนี่ย
เปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีเฮียโตนักธุรกิจแล้วก็เจ้าของ
กิจการในอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
อ้างว่าตนเองแล้วก็ภรรยาแล้วก็ถูกลูกชาย
แล้วก็ลูกสะพ้ายจับขังในห้องนะครับวางยาสลบ
มานานกว่า สอง ปี เพื่อบังคับให้โอนมรดกกว่า หกสิบห้า ล้านบาท
ตำรวจเนี่ยสพเมืองฉะเชิงเซาเนี่ยนัดหมายเฮียโต
ให้ไปตรวจสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลตำรวจว่ามีความปกติดีหรือไม่
เพื่อนำผลประกอบกับข้อมูลต่างๆครับที่เจ้าตัวเนี่ย
ได้ให้การมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับโดยตรวจอ่าได้พานะครับ
ตำรวจเนี่ยได้พาเฮียโตเนี่ยเดินทางออกจากจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ตั้งแต่เวลาเจ็ดโมงครึ่งนะครับที่ผ่านมาขณะเดียวกัน
ตำรวจกำลังเร่งรวบรวมพยาหลักฐานเพื่อออกหมายเรียกลูกชาย
แล้วก็ลูกสะพ้ายของเฮียโตมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ล่าสุดลูกสะใภ้ก็เดินทางกลับมาจากฮ่องกงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ส่วนลูกชายเนี่ยก็ยังไม่ได้อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
ตำรวจก็กำลังออกหมายเรียกถ้าภายในสิบห้าวันเนี่ย
ไม่มาก็จะออกหมายเรียกครั้งที่สองนะครับตามสเต็ป
อีกสิบห้าวันไม่มาก็ขออนุญาตออกหมายจับนะฮะ อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของในครอบครัว
ทางลูกชายเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้กักขังนวงเหนียวอะไรพ่อนะครับ
กับแม่นะฮะส่วนเฮียโตก็บอกว่าเขาเนี่ย
โดนมาเกือบสองปีเต็มค่ะส่วนชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ย
เขาก็บอกว่าบางทีเนี่ยก็เห็นเฮียโตเนี่ย

แล้วก็มาเล่าความในใจ มานั่งทานสั่งเบียร์มากินสง
ก็เป็นปกติเรื่องราวแล้วก็พอแบบนั่งไปสักสองสามชั่วโมง
เล่าเรื่องให้ชาวบ้านได้ฟังปุ๊บก็จะมีผู้หญิงสองคนขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
รับเฮียกลับบ้านไปเหมือนมาตามเฮียกลับบ้านนะครับ
ลูกชายก็บอกว่าถ้ากักขังนวงเหนียวจริงเนี่ย
แล้วทำไมเฮียถึงออกมาได้นะครับเฮียก็ออกไปซื้อโครง
ซื้อของอะไรปกติเรื่องนี้มันมีเงื่อนงำหลายสิ่งหลายอย่างมาก
ต้องติดตามกันต่อ เป็นคดีแล้ว แต่ตอนนี้ก็คือเป็นคดีแล้ว
ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นคดีความทางแพ่ง นะครับเฮียโตก็ฟ้องลูกชาย รอฟัง ความค่ะ
เพราะว่าเหมือนกับเขาถูกเขาบอกว่าถูกกักขัง
แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเป็นเหมือนบุคคลไร้ความสามารถ
เพราะฉะนั้นแล้วลูกชายก็ขออำนาจต่อสาร
เพื่อเป็นผู้จัดการมรดกพอได้รับหน้าที่ตรงนั้นเสร็จก็โอนเงินออกไป
ออกไปกับลูกสะพ้ายนะครับ อืมมันก็แปลได้หลายด้านเหมือนกันนะ
ถ้าลูกต้องการอยากจะช่วยดูแลหรือเปล่าหรือป่วยจริงหรือเปล่า
หรือไม่ป่วยแต่ว่าสร้างเรื่องให้ป่วยขึ้นมา ก็ต้องติดตามกันต่อไป ใช่
ถูกต้องนะครับผมเรื่องนี้มีสองมุมนะฮะสองด้านต้องรอฝั่งของลูกชาย
แล้วก็ลูกสะพ้ายออกมาชี้แจงด้วยเพราะว่าทนายเดชาก็บอกว่า
เรื่องนี้เนี่ยไปมาอาจจะเป็นเรื่องโอละพ่อนะฮะ
เพราะว่าถ้าหลักฐานเนี่ยตอนนี้มันไม่สามารถเก็บได้แล้ว
มันผ่านไปประมาณ สามถึงสาม ปี สามสี่ ปีแล้ว
หลักฐานอาจจะไม่มีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องรอทางฝั่ง
ลูกชายกับลูกสะพ้ายออกมาให้การว่าจริงแล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้น ฮะ อืม อะ โอเคอะ นั่นแหละค่ะ

ใช่ชื่นใจมากจริงเราจะเห็นแล้วก็ รู้

แล้วก็จะมีคนป่วยบนเครื่องบิน

บอกว่ามีหมออยู่บนเครื่องบินนี้ไหมครับ
มาดูหน่อยนะครับตอนนี้มีคนป่วยอยู่ในบนเครื่องบิน
อันนั้นเราก็จะดูแล้วมีความรู้สึกถึงว่า

ใช่ใช่ส่วนใหญ่จะเห็นในหนัง

มีหมอฮีโร่ที่เกิดขึ้นจริง

เหมือนกับที่เราเห็นในหนังเลยนะคะ
โดยการที่หมอฮีโร่ท่านนี้เนี่ยนะคะ

ได้โพสต์เล่าเหตุการณ์ในนาที
ระทึกของสองท่านนะคะ
คือคุณหมอแล้วก็คุณพยาบาล
ซึ่งช่วยผู้โดยสารหญิงท่านหนึ่ง
ที่เป็นลมอยู่บนเครื่องบินค่ะคุณ ครับ
ล่าสุดเนี่ยก็คือบอกว่านายแพทย์ภานุวัฒน์ชัยสิทธิ์

เป็นแพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์ครอบครัว

มาเปิดเผยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ตามนี้นะคะ บอกว่าได้ยินเสียงกัปตัน ประกาศหาบุคลากรการแพทย์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย ซึ่งตอนนั้นตนเองเนี่ยหลับอยู่ค่ะคุณขา แต่ว่าเดินทางไปพร้อมคุณแม่ อา
คุณแม่ก็เลยปลุก บอกป๊อปป๊อปป๊อปป๊อปตื่นเถอะอ่าคุณป๊อปหมอป๊อปก็ตื่นเลยนะคะครับ
และก็ได้ไปยื่นบัตรประกอบวิชาชีพให้พนักงาน เครื่องบินว่าเป็นหมอ จริงๆว่าเป็นคุณหมอจริงๆอืมแอร์โฮสเตส อ๋อครับ
แล้วก็เดินไปเพื่อจะช่วยถามอาการ
แล้วก็มีอาการที่รับทราบได้ว่าเหนื่อยหอบเหมือนกำลังจะหมดสติ
ตนเองก็เลยถามพนักงานบนเครื่องบิน บอกว่าปกติแล้วเนี่ย ฮะ
มันจะต้องมีอุปกรณ์การแพทย์อะไรต่างๆที่ช่วยชีวิตเนี่ยนะอยู่บ้างไหม
แล้วเอามาให้หน่อยนะก็ปรากฏว่าเลยไม่มีโอกาสวัดความดัน
และพบว่าความดันอยู่ในระดับปกติสบายใจไปได้
จึงสอบถามผู้ป่วยบอกว่าอยากจะกินยาหรือว่าอยากจะฉีดยา
ผู้ป่วยก็ขอฉีดยาตนก็เลยฉีดยาให้ที่กล้ามเนื้อแขนขวา
ซึ่งไม่ได้บอกว่ายาอะไรนะแต่ว่าก็คงจะเป็นยาที่คุณหมอรู้อยู่แล้วว่า
จะช่วยในในอาการ ก็คือโชคดีมียาอยู่บนเครื่องบินด้วย
โชคดีเนอะ จากนั้นพักไปหนึ่งชั่วโมงค่ะคุณคะ
ก็เดินไปดูอีกคุณหมอเดินไปดูผู้ป่วย

โดยที่ผู้ป่วยเนี่ยเป็นหญิงสาวชาวจังหวัดภูเก็ตอายุ สามสิบ ปี
หลังจากเครื่องลงแล้วก็เลยส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาล
เคสนี้คุณหมอยอมรับว่าตกใจมากเพราะเป็นการช่วยเหลือบนเครื่องบิน
คุณหมอก็คงไม่เคยได้มีโอกาสแบบนี้มาก่อนเหมือนกันนะนะแต่ว่าดีใจมากที่คนไข้ปลอดภัย
ซึ่งในตรงนี้สภาการพยาบาลค่ะได้ โพสต์แล้วก็พูดถึงเรื่องของเหตุการณ์ดังกล่าว
ที่จะบอกว่าขอเชิดชูเกียรติพยาบาลผู้ทำความดีนะคะ นั่นก็คือ
พยาบาลวิชาชีพดวงใจสิริเดชอุดมนะเป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ
หัวหน้าห้องคลอดโรงพยาบาลนาโพจังหวัดบุรีรัมย์นะคะและคุณหมอค่ะ
คุณหมอ ภานุวัฒน์ชัยสิทธิ์แพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์ครอบครัวสังกัดโรงพยาบาลนางรองด้วยเช่นกันนะคะ
ซึ่งได้ให้การช่วยเหลือท่านผู้หญิงท่านนี้นะคะ แล้วก็ขอเชิญชื่นชมและขอเชิดชูเกียรติพยาบาลนะคะ
ที่เสียสละและใช้ความรู้ทางวิชาชีพทำความดีเป็นที่ประจักษ์ต่อสังคม
ซึ่งตัวนี้รู้สึกชื่นใจ ชื่นใจ คือโอกาสที่เกิดมันก็เกิดยาก ถูก ถูก ชื่นชมนะฮะ นะ จังหวะ เวลาพอดิบ พอดีหมดเลย
เป็นความโชคดีของคนไข้ด้วย ถูกต้อง มีไฟล์บินกลับจากโอซาก้า
ไฟล์บินเส้นทางโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นถึงสนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทยค่ะ
จากญี่ปุ่นมา เพราะมันมีเวลามันต้องใช้เวลาระยะเวลา ห้าหกชั่วโมงนะ ระยะเวลา นะครับ อือฮึ ใช่
เดินทาง ไปอยู่ใน flight เดียวกันตรงนั้นแล้วก็เดิน ไปเที่ยว

ใช่ค่ะ ก็คงเป็นความ นะฮะ
เขาเรียกว่าเป็นภาพจดจำของคุณหมอไปอีกนานแสนนานเลยทีเดียว
ได้ทำในหน้าที่ของแพทย์เนอะ

แล้วก็ทุกอย่างออกมาปลอดภัย
ขอแสดงความชื่นชมกับทั้งสองท่านด้วยนะคะ
มากคุณหมอหล่อด้วยนะฮะ
เมื่อกี้นี่แค่แบบหล่อทะลุแมสออกมาเลย
ความสามารถนะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีด้วย
พี่เช้าก็เคยเกิดอาการแบบมีขึ้นไปแล้วก็มีอาการแบบนี้
หมายถึงว่าเจอเจอคนที่มีอาการแบบนี้นะครับ

แต่ไม่ใช่เป็นหมอนะเป็นหมอทำขวัญนาคนะฮะ

จริงแล้วเนี่ยคือแอร์ฮอสเตจกับสจวด

ในการช่วยผู้ป่วยเบื้องต้นนะครับ

หรือว่ามีอาการแบบหายใจไม่คล่องประมาณนั้นเนี่ย
เขาก็จะมีตัวยาที่เขาเรียนรู้มา
ว่าตัวยานี้สามารถใช้กับผู้ป่วยแพนิคได้

มีแฟนเป็นแอร์ฮอสเตจเหรอคะ ถูกอะไรนะครับ

คบกับคนไม่มีใจก็เหมือนรอรถไฟในสนามบิน
แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่ามีพยานรัก

น้องน้องเด็กฝึกงานนี่หน่อย
นี่หน่อย มาหาพี่ชายหน่อยลูกพยายามมาหาพี่ชายหน่อย มาแล้ว

ยอด นี่ อันนี้พี่รถอะไร ชาวๆ น่ารัก

พี่แองจี้ เฮ้ยโอ้โห

เออ ไปไปไปไป

โอ้ดูสิ พาเด็กฝึกงานมาด้วย

ดู โอเคค่ะ

ว่ามีการไปทลายเว็บพนันอีกหนึ่งที่นะคะ

แล้ว มหาสารคามอันนี้อยู่มหาสารคาม
ใช่ค่ะก็พบว่ามีเงินหมุนเวียนกว่าห้าสิบล้านกันเลยทีเดียว
พลตำรวจเอกรอยอิงคภัยโรธขั้นเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ
ที่ลักลอบเปิดบริการเล่นการพนันทางออนไลน์เนี่ยแหละค่ะ
ให้ประชาชนสามารถเข้าเล่นพนันออนไลน์ได้แบบง่าย
โดยอยู่ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม
เรื่องต้นเข้าไปถึงพื้นที่ก็จับกลุ่มผู้ต้องหาได้จำนวนสองคนเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งค่ะ

ของกลางของเขาดูภาพที่ห้องนะเป็นแบบนี้เลย
คอมพิวเตอร์พกพาหนึ่งเครื่อง

โทรศัพท์มือถืออีกเจ็ดเครื่อง

กล้องวงจรปิดก็มีด้วยนะคะหกตัว

สมุดบัญชีธนาคารอีกแปดบัญชี

คือข้อกล่าวหาของเขาเลยก็คือกระทำความผิดร่วมกันจัดให้มีการเล่นพนัน
หรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือว่าชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อม
ให้ผู้อื่นเข้ามาเล่นหรือว่าเข้าพนันในการเล่นทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน
ก็มีการควบคุมตัวไปทีนี้มันก็ต้องไปการสืบสาวราวเรื่องกันไปว่าอะ
อันนี้ผู้ต้องหาอยู่ตรงนั้นเนี่ย ต้นต่อใหญ่มีของใครอีกหรือเปล่า

มันเป็นเครือข่ายอะเครือข่ายล็อตโต้หับต่อ

คือเขาแบบเปิดออกมาของเขานี่คือมากมาย

มีจับยีกีด้วย กาซิโน ฟุตบอลออนไลน์คือเขาเปิดแบบนี้หมดเลยอะค่ะถูกต้องครับผม

นี่แหละข้อมูลเขาบอกว่าพบข้อมูลการสั่งการจากเว็บหลังบ้าน
ผู้ดูแลเครือข่ายเว็บพนันเขาบอกว่ามีบัญชีลูกค้ากว่า สี่หมื่น รายนะคะ โอ้โห
แล้วเงินหมุนเวียนอย่างที่บอกไปเนี่ยมากกว่าห้าสิบล้านบาทเลยทีเดียว

ล้านสมัยนี้เนี่ยพอพูดตัวเลขแล้วนะบอกจิ๊บจิ๊บ
อันนี้สาขาย่อยเลย อืม นะ
เดี๋ยวนี้เขาคุยกันต้องเป็นพันขึ้นไป
ถูกต้องครับ แต่เยอะมากนะคะมีหลายที่เลยอะ

อันนี้น่าจะรองรับในจังหวัดเดียวหรือเปล่า
หรือเป็นแค่หนึ่งในจังหวัดนั้น ครับนะฮะ
แต่ถ้าเซิร์ฟเวอร์ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ตามตะเข็บชายแดนซะมากกว่า
บางทีตำรวจก็ไม่สามารถเอาความผิดได้
ต้องสืบแบบเสาะหาแบบไปต้นต่อจริงเนี่ย
ที่แบบว่ามีการมีเซิร์ฟเวอร์อยู่ในบ้านเราจริง
ถึงจะสามารถไปตรวจอย่างอันเนี้ยสามารถไปจับ

ต้องเพราะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในบ่อนคาซิโนที่อยู่ในตะเข็บชายแดนบ้านเรา

เขาจะมีอาคารเช่าอยู่ด้านล่างนะครับห้องสองห้อง

แล้วก็มีพนักงานเนี่ยคอยรับแทงพนันเหมือนกับที่ที่จับเนี่ยใน
คอมพิวเตอร์มีอะไรต่างแล้วก็ทำกันไป
ต้องจัดการจริงถ้าจะจัดการอย่างที่บอกไป
มันทำได้อยู่แล้วอยู่ที่จะทำหรือไม่ทำนั่นแหละ

พักกันสักแป๊บหนึ่งนะคะคลายเครียดนิดนึงค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ กลับมาเครียดกว่าเดิม ดินสอเขียนคิ้วมิสทีนแบบหัว
หกเหลี่ยม คิ้วของเราเราเลือกเอง อ้าวไป
ครับผมมาถึงเรื่องราวของพระกันบ้างวงการพระสงฆ์กันบ้าง
ไม่แผ่วเลยนะฮะสามสี่สัปดาห์แล้วนะครับในเครื่องแบบช่วงนี้นะครับ
มีทั้งตำรวจแล้วก็พระสงฆ์นะครับ
ล่าสุดนะฮะขับพ้นวัดเป็นที่เรียบร้อย
ชวนสาวปิดห้องเงียบครับอ้างแค่ช่วยแกะสังกฐานนะฮะ

แห่งนี้นะครับจากกรณีที่ชาวบ้านนะครับ
อาศัยอยู่ที่วัดกลางบางซื่อตะบนบางกระสอนะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีครับ
นำคลิปหลักฐานเกี่ยวกับพฤติกรรมของพระเลขานุวานุการของวัดนะครับ
ได้ทำการนัดสาวเนี่ยมาช่วยงานในวัดนะครับ
แต่หายเข้าไปในกุฏิสองต่อสองเกือบทุกวันครับ
ชาวบ้านเนี่ยสุดจะทนนะครับล่าสุดนายธานีพิกุลทอง
ผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดนนทบุรีเนี่ย
เปิดเผยว่าจากการสอบสวนในเบื้องต้นพบว่าพระสมุนะครับ
ชื่อพระสมุสมชายชุตินัทโรนะครับ
ซึ่งมีตำแหน่งเป็นเลขานุการวัดนะครับกับผู้หญิงที่ปรากฏอยู่ในคลิปนี้
คุณผู้ชมครับนะครับอันนี้ก็มานะฮะมีกุญแจมาด้วยนะครับผมนะฮะ
ได้ถูกทางเจ้าวาดเนี่ยขับไล่ให้พ้นออกจากวัดไป
ตั้งแต่เมื่อเช้านี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะหลังจากตกเป็นข่าวเนี่ย
เจ้าวาดได้เรียกตัวพระสมุสมชายนะครับมาสอบถามนะครับ
ซึ่งพระสมุสมชายก็ได้ยอมรับตามที่ปรากฏในคลิปนะครับว่าได้ทำ กระทำผิดกฎวินัยสงฆ์จริงๆ
ในเรื่องของการปล่อยให้ผู้หญิงเข้าไปในห้อง
แล้วก็อยู่กันตามลำพังเพียงสองต่อสองนะครับ
ขอยอมรับในความผิดโลกกับวัชชะนะครับผมแต่ไม่ได้มีอะไรเกินเลยกับหญิงสาวในคลิป
จนถึงความผิดปกติผิดไปถึงปราชิกนั่นเองโดยพระสมุสมชายได้ชี้แจง
กับทางเจ้าวาดให้ฟังว่าหญิงสาวคนดังกล่าวเนี่ยเป็นคนยากไร้ครับ

แล้วก็มักจะวนเวียนมาขออาหารแล้วก็ที่เหลือจากบินบาทเป็นประจำ
จนรู้จักกันในระดับหนึ่งนะฮะจากนั้นเนี่ย
หญิงคนดังกล่าวก็จะแวะเวียนมาช่วยเหลืองานที่วัด
ในวันที่เกิดเหตุเนี่ยตามคลิปเนี่ย
หญิงสาวเนี่ยได้เข้าห้องนะไปช่วยแกะสังกฐานนะครับ
เพียงเท่านั้นครับไม่ได้มีสัมพันธ์ฉันชู้สาวแต่อย่างใด
เมื่อพิจารณาจากหลักฐานนะครับในคลิปดังกล่าวแล้วเนี่ย
ก็พบว่าพระสมุสมชายมีความผิดในขั้นโลกโลกวัชชะนะครับ
จริงนะครับจึงได้ให้ทำการทำหนังสือยินยอมรับสารภาพนะครับ
เป็นบันทึกคำให้การและชี้แจงข้อเท็จจริงไว้นะครับ
และขับไล่พระสมุสมชายพ้นจากสังกัดวัดกลางบางซื่อ
และคณะสงฆ์ของจังหวัดนนทบุรี โดยมีผลในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ทันทีนะครับ
ส่วนฝ่ายหญิงทางวัดก็สั่งห้ามเข้ามาในวัดโดยเด็ดขาดเช่นเดียวกันนะครับ
ตามคลิปเนี่ยก็คือเข้ามาเนี่ยหลายวันแล้วก็ในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ย
ทางพระเนี่ยเขาบอกว่า ศรีกาท่านนี้ผู้หญิงท่านนี้
บางทีก็เอาอาหารเนี่ยมาถวายนะครับซึ่งก็จะต้องดูเวลาในคลิปด้วยว่า
เวลาเนี่ยมันเกินเวลาเพลหรือยังนะครับถ้าเกินเวลาเพลแล้ว
อันนี้ก็เริ่มเป็นผิดปกติแล้วนะครับผมซึ่งเขาบอกว่าจริงจริงแล้วเนี่ย
ศรีกาคนนี้เนี่ยก็เป็นคนที่อยู่บริเวณนั้นรู้จักกันนะครับ
พระก็เลยสงสารก็เลยให้เข้ามาเนี่ยก็คือบางครั้งก็มาเอาอาหารนะฮะ
มาให้พระแล้วก็บางครั้งก็มาเอาสังขทานของพระไปใช้บ้างอะไรบ้าง
ประมาณนั้นแต่มาเกือบทุกวันเหมือนกันนะฮะก็มีกล้องวงจรปิดจับภาพได้
นะครับนี่ฮะพระเข้าศรีกาเข้าไปนะพระก็มาแล้วนะครับ
มาแล้วฮะนี่ครับไขประตูอืมแต่ก็ไม่มีนะครับผมนะฮะ
ภาพที่แสดงถึงว่าเข้าไปทำอะไรกันอันนั้นก็ยังไม่มี อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้เป็นภาพเพียงด้านนอกเนี่ย
สีกาออกมาเดินไปทางขวานะฮะ แต่เอาจริงจริงถ้าเข้าไป
แค่เอาไปถวายหรืออะไรก็แล้วแต่ประตูไม่ต้องปิดก็ได้ ใช่ใช่ ใช่ อันนั้นคือ ใช่
เออพอมันปิดประตูปุ๊บเนี่ย มีกุญแจด้วยบางทีพระให้มา
ก่อนเนี่ยมาก่อนมาก่อนเสร็จมาไขกุญแจปุ๊บแล้วเดี๋ยว
พระเดินตามเพราะว่ามีบางวันเนี่ยเป็นลักษณะอาการแบบนั้นนะครับ
วันพระมาก่อนแล้วก็ไขประตูเข้าไปแล้วก็สักพักหนึ่ง
ศรีกาก็เดินตามมาแล้ว นะฮะ ค่ะ เห็นข่าวกันทุกวันจริงๆตอนนี้
ถูกต้องนี่ออกมาแล้วนะเดินไปทางขวานะศรีกาออกมาติดติด
นะครับ อืม ก็สังคมเนาะ แต่ถ้าด้วยความบริสุทธิ์ใจอย่างที่น้อง
รถเมย์บอกเปิดประตูไว้ นะฮะแล้วก็ เราจะได้รู้ว่า ถูก
มันก็ไม่ควรอยู่แล้วมันดูไม่งามอยู่แล้วถ้าถึงจะแค่เอาสังกฐาน
เข้าไปหยิบสังขทานออกมาหรือว่าจะเอาข้าวหรืออะไรไปถวาย
ปิดประตูมันก็ดูไม่งามอยู่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็น
เรื่องที่หลายต่อหลายคนก็ ให้ความสนใจแล้วก็ตอนนี้เนี่ย
ท่านก็ได้ทำการออกจากวัดไปเป็นที่เรียบร้อยรวมถึงสีกาด้วยก็ออกไปทั้งคู่เลย
คุณผู้ชมบางคนส่งข้อความมาบอกอะขับพ้นวัดไปอะ
พอพ้นจากวัดนี้ไปอยู่ที่อื่นก็เอาไปทำแบบนี้อีกหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นแบบนี้ไปเนอะครับอะอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ต้องบอกว่าคนเป็นแม่ก็ช็อกเลยทีเดียวลูกชายเขาเป็นออทิสติก ตัวแม่เองเนี่ย
ต้องไปทำงานอยู่ที่เยอรมันไปต่างประเทศลูกชายเนี่ยเป็นออทิสติกถูกต้องไหมคะ
ก็อยากจะไปแบบว่าเรียนอยากจะออกไปทำกิจกรรม
อยากจะไปทำอะไรที่แบบว่าตัวเองสามารถทำได้ ก็เลยแม่เนี่ยบอกว่า ครับ
งั้นไปฝากอยู่ที่บ้านรับดูแลคนออทิสติกเดือนเดือนนึงเนี่ย
แต่ ปรากฏว่าพอกลับกันมาอีกทีนึงเฮ้ย นะ
ผู้เป็นแม่อายุห้าสิบเจ็ดปีเดินทางเข้าร้องคุณปวีนาหงษกุล
ประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
ขอความเป็นธรรมค่ะหลังจากที่อย่างที่บอกไป

แล้วก็นำลูกชายที่เป็นออทิสติกไปฝากเลี้ยงที่บ้านรับดูแลคนออทิสติก
แต่ลูกชายกลับถูกทำร้าย คุณแหม่มเองเนี่ยเขาเปิดเผยนะคะนี่เป็นนามสมมุตินะคะปัจจุบันเนี่ยตัวเขาเองอยู่กับสามีแล้วก็ทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่ประเทศเยอรมันช่วงเดือนกรกฎาคมปีหกห้าค่ะก็กลับมาเยี่ยมบ้านที่จัง ครับ
ซึ่งในเม่นลูกชายเขาที่เป็นออทิสติกอาศัยอยู่กับยายแล้วก็หลาน
บอกว่าอยากจะไปโรงเรียนแล้วก็อยากจะทำอะไรได้ด้วยตัวเอง
ตัวเองก็ตามใจลูกเพราะคิดว่าเราอายุมากคงดูแลลูกไม่ได้ตลอดหรอก
หลังจากนั้นเขาก็มีการติดต่อหาโรงเรียนสำหรับเด็กสำหรับคนออทิสติกอะค่ะ
แต่คือโตแล้วใช่ ถ้ามา ยี่สิบเก้า
เรียนกับเด็กเนี่ยอาจจะเกิดความแตกต่างแล้วก็อึดอัด
ก็เลยมีการแนะนำสถานที่รับดูแลคนออทิสติกแห่งหนึ่งอยู่ในย่านบางบัวทอง
จังหวัดนนทบุรีอะค่ะตัวเองก็เลยติดต่อแล้วก็พาลูกไปที่นั่น
ไปถึงก็พบว่าเป็นบ้านสองชั้นอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดนทบุรีค่ะ
มีครูพี่เลี้ยงห้าคนค่ะแล้วก็ครูพี่เลี้ยงเนี่ยก็จะดูแลเด็กออทิสติก
ทั้งที่แบบว่าอยู่ประจำแล้วก็มีแบบไปกลับด้วยนะคะ ซึ่งมีครูที่เป็นเจ้าของ ครับ
ก็คือแจ้งค่าใช้จ่ายเดือนนึงเนี่ยก็คือ สามหมื่นถึงสามหมื่นห้าพัน ในการอยู่ประจำแล้วบอกว่าจะสอนให้ช่วยเหลือตัวเองได้
อืม ตัวคุณแม่เองเขาก็ตกลงฝากลูกเอาไว้ที่นั่นแหละ
ก็พาลูกไปส่งวันที่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็เอาข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนานาเนี่ย
เอาไปแล้วก็มียาด้วยค่ะอืมเป็นยาประจำตัวที่แพทย์เขาให้กินทุกวันฮะ
จากนั้นเนี่ยตัวคุณแม่เองเขาก็เดินทางไปเยอรมันช่วงสองเดือนแรกเนี่ย
คุณครูก็บอกเขาก็จะมีการส่งรูปลูกชายทำกิจกรรมต่างอะ
วาดรูปอย่างนี้ใช่ไหมคะทานอาหาร
คือแม่เขาก็บอกว่าเขาก็รู้สึกว่าลูกเขาคงมีความสุข ใช่
ครูก็ยังมีบอกอีกบอกว่าลูกเนี่ยไม่ได้กินยาต่อเนื่องแล้วนะ
เหตุผลก็คือว่าบอกว่าพาไปหาอาจารย์หมอ
อาจารย์หมอบอกว่าลูกชายปกติดีแล้วไม่ต้องกินยาหรอก
ยิ่งดีใจ ไปบอกแม่แบบนั้น ต่อมาเนี่ยตัวคุณแม่เองเขาบอกว่า
เขาก็กลับมาถึงประเทศไทยก็พบว่าเอ๊ะลูกชายเนี่ยทำไมดูแบบสู้ผอมจัง
จมูกเองก็ผิดรูปอะค่ะมีร่องรอยคล้ายกับถูกทำร้ายที่ใบหน้า
มีรอยถูกแทงที่หน้าอกซ้ายด้วยนะคะแล้วมีมือบวมทั้งสองข้าง
ต้องใช้เวลาหลายวันกว่าลูกเขาจะบอกว่าถูกครูสามคนเนี่ยทำร้าย ครับ
โดยครูผู้หญิงเนี่ยใช้ไม้เรียวตีเวลาโมโหแล้วลูกก็ยังบอกอีกค่ะ
บอกว่ามีวันหนึ่งเนี่ยลูกชายทำพริกป่นที่พริกป่นหกลงไปที่พื้น
ปรากฏว่าครูพี่เลี้ยงผู้ชายคนนึงเนี่ยก็คือพอมาเห็นปุ๊บเอาพริกป่นนั่นนะคะ
ยัดใส่ปากเขา แล้วก็ใช้สากกระเบือตีมือเขามือเขาถึงบวม โอ้โห ฮะ
แล้วก็อีกวันนึงก็มีอีกครูมีครูพี่เลี้ยงผู้ชายอีกคนนึงคนที่สอง
บอกว่าลูกชายไปหยิบขนมเพื่อนกิน
ก็เลยเอามีดปอกผลไม้แทงไปที่หน้าอก ซึ่งมันยังมีรอยแผลอยู่
มันไม่ได้รถเม ย์ ฮะ ก็นี่ ไงเขาบอ กว่าคุณแม่บอกว่ายืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เพราะว่าเขารู้สึกว่าจริงแล้วเนี่ยที่บ้านรับดูแลเด็กออทิสติกเนี่ย
ดูแลคนออทิสติกที่นี่เนี่ยไม่ใช่ว่ามีแค่น้องเขาคนเดียวอะ

คือยังมีคนอื่นที่อยู่ที่นั่นแล้วก็ไม่รู้ว่าโดนแบบนี้หรือเปล่า
เพราะจริงเนี่ยคุณแม่เองอะค่ะก่อนที่เขาจะกลับมาเนี่ย
เขาส่งน้องสาวเขาอะกลับมาก่อนน้องสาวเขาก็ไปที่บ้านเนี้ย
ปรากฏว่าจะผอเข้าไปไปดูลูกชายตัวเองอย่างนี้ค่ะ
เขาไม่ให้ไม่ให้ดูเฮ้ยไม่ให้พบก็อ้างนู่นอ้างนี่
แล้วก็ใช้วิธีการแบบวีดีโอคอลให้คุยอย่างนี้ค่ะ
ไม่ให้เห็นตัวลูกเขาเองเขาบอกว่าบางทีเนี่ย
เขาได้กินแค่ข้าวไข่เจียวกับข้าวที่ผสมผงปรุงรสอะ

ลุกกับข้าวให้กินอย่างนี้ค่ะโอ้โห
มันก็เลยกลายเป็นกรณีใช่นี่แหละ
เพราะจ่ายเงินราคาเนี่ยสามหมื่นถึงสามหมื่นห้านะ
ไม่ใช่ถูกถูก เอาแล้วลูกที่พาไปกิน เค เอฟ ซี
รูปที่ดูแลอย่างดี ก็นี่ไงคือช่วงแรกแรกอะ

น้องเขาอยู่แบบว่าตั้งแต่กรกฎาเนี่ย
คุณแม่เขากลับมาประมาณพฤศจิกา อ่า ครับผมสิ้นปี
ช่วงประมาณแบบนั้น แต่ส่งน้องสาวมาดูก่อน
ใช่ตอนแรกเขาส่งน้องสาวมาตอนแรกแม่บอกว่าจะกลับมาแล้วขอคุย
ทางนี้ก็บ่ายเบียงบ่ายเบียงส่งน้องสาวมาก็ไม่ให้เจอ
คุณแม่เขากลับมาเขาก็หาวิธีจนแบบเขาไปสามารถพาน้องออกมาได้เนี่ย
แล้วก็เข้าไปร้องทุกข์ลองไปฟังเสียงคุณแม่กันค่ะ
มีดปอกผลไม้แทงเขานะ ค่ะ มีดปอกผลไม้แทง
เพราะน้องสุขภาพจิตน้องหวาดระแวงน้อง นอนไม่หลับอะ
น้องจะ เข้าโรงพยาบาลสามอาทิตย์เลยนะ ใช่สามอาทิตย์เพราะว่าน้องไม่ได้กินยา
แล้วก็ผอมใช่ไหม เอาแล้ว ตอนที่อยู่เนี่ยเขาให้กินอะไรอะผอมผอมสู้ผอม
เขาก็บอกว่า กินแต่ไข่เจียว ไม่กินไข่
เนี่ย คือคุณแม่เขาต้องไปตามเช็คเลย โอ้โห
เพราะว่าบางทีเราฝากลูกเราไปอย่างนี้เนอะแล้วอยู่ดีแบบว่า
ทำไมคนที่เลี้ยงดูถึงทำแบบนี้คุณไม่มีสิทธิ์จะไปทำอะไรแบบนี้
ใช่ใช้ความรุนแรงไม่ได้เลยนะครับกับน้องที่เป็นเรียกว่าเป็นเด็กพิเศษแบบนี้
บางทีเนี่ยต้องให้ความรักความเอ็นดูมากกว่า คนปกติด้วยถูกต้อง
ซึ่งน้องเนี่ยเขาจะมีความสามารถพิเศษของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะ
เขาจะเก่งในแต่ละด้านไม่เหมือนกันด้วย นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วใช้ความรุนแรงไม่ได้ ใช่
เพราะฉะนั้นมูลที่ปวีนาก็รบกวนเอาให้หนักเลยนะฮะสำหรับเรื่องนี้
ถ้าเป็นเรื่องจริงนะถ้าทางสถานรับเลี้ยงเด็กแล้วทำแบบนี้จริงถือว่าทำผิดมากนะครับ
อาจจะมีผลกับเด็กคนอื่นๆ นะที่ พ่อแม่ยังไม่รับทราบ นะ หรือว่าไม่ กล้าออกมาพูด ใช่ ฮะ ถูก ต้องค่ะ นี่ จริงๆ ตัว
ตัวของน้องเม่นเองเนี่ยค่ะที่เป็นลูกชายต้องบอกว่าพอหลังจากที่คุณแม่เขาพาออกมาแล้วใช่ไหมคะ
ต้องไปหาคุณหมออย่างที่คุณแม่บอกไปว่าน้องเขาภาวะตลอดเวลาแล้ว เขากลัวแล้วเขาหวาดระแวง ใช่ สิถูก
กลายเป็นว่าอยู่โรงพยาบาลเกือบเดือนนะคะพี่ต้องไปรักษาตัวเนี่ยเป็นเดือนเลยยี่สิบเอ็ดวันโดยประมาณนะคะ
เพราะเมื่อกี้คุณแม่เขาบอกว่าเขาแบบไม่ได้ทานยามาสามเดือนแล้ว
เพราะเขาต้องมีการมานั่งปรับยาอีกแล้วก็ดูสภาพอารมณ์ของน้องปรับอารมณ์ของน้องด้วย

แล้วเดือนหนึ่งนี่คือไม่ใช่ถูกนะฮะสามหมื่นห้า สี่หมื่น
ดูแลเด็กแบบนี้ให้ทานไข่เจียวโรยผงมาม่าไม่ใช่แล้ว
แต่สถานที่แบบนี้นี่มันถูกกฎหมายไหมอะนะ
ต้องไปตรวจสอบนะ ครับเพราะว่าเปิดเปิดแบบนี้ต้องมีใบอนุญาตด้วย ถูก
เป็นสถานที่ทำการแบบนี้แบบนี้ประเภท นี้ หรือเปล่า ถูกต้อง
ถูกต้องนะซึ่งเคยมีข่าวก็ถูกปิดไปก็เยอะเหมือนกันนะครับ
เปิดแล้วก็รับเลี้ยงเด็กแบบนี้นะฮะ
แล้วก็มีการทารุณแล้วก็มีการใช้กำลังกับเด็ก
แล้วก็เป็นเรื่องขึ้นมาปุ๊บตำรวจเข้าไปตรวจสอบ
ไม่มีใบอนุญาต ไม่มีใบอนุญาตอย่างถูกต้อง

เออก็ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีๆนะ
ก็มาฟังเรื่องดีๆอีกเรื่องนึงละกัน
ครู อ้วน เป็นสายแบบว่าดีๆเนาะ ครู มีเรื่องดีเยอะนะฮะ ครั บ มี คุณคะอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากเลย แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นสาวสตรอง
สาวๆอย่างพวกเรา นะดิฉันว่าคุณน่ะสตรองแล้วนะ ฮะ
แต่แม่คนนี้สตรองกว่าคุณ
เขาบอกว่าเป็นคุณแม่สายสตรองคลอดลูกบนรถแท็ก
สี่ ใน ขณะอืมต้องมี เลขมาแล้ว
ในขณะที่กำลังไลฟ์คุยกับเพื่อนๆอยู่

ถูกต้องเลย เป็นการ คุยกันกับเพื่อนอยู่ ก็ก็รู้สึกที่ว่าปวดท้อง นะปวดท้อง ลูกคลอด ครับ โอ๊ยดมยาดมแล้วนะคะ อ๋อ
เรียกแท็กซี่จากแอปพลิเคชัน ปรากฏว่ารถติดมากก็รู้สึกว่าไม่ไหวครับ
ปวดท้องเพิ่มขึ้นทุกๆสองนาทีสามนาที
คุณลุงแท็กซี่ค่ะใจดีมากเลยช่วยเหลือตลอด
สานกับเจ้าหน้าที่แล้วก็มาช่วยจนกระทั่งคลอดลูกบนรถได้
โอ้โ ฮ ซึ่งใน ระหว่างนั้นเธอเองเนี่ยคุณแม่เนี่ยกำลังไลฟ์สด
คุยกับเพื่อน ๆนะคะก็คงขอกำลังใจว่างั้นเถอะคิดว่าอย่างนั้นนะ ครับ
ตัวเองอยู่บนรถ แท็กซี่ ด้วยอ่า ถูกต้องเลยก็ต้องไลฟ์บอกไปนะนะคะ
แต่สิ่งที่เป็นก็คือบอกว่าปวดท้องกำลังจะไปคลอดแล้วนะ
จะไปโรงพยาบาลแล้ว ทุกคนที่เป็นเพื่อนที่คุยอยู่ตรงนั้นก็ช็อกเลย
ครับ และในขณะเดียวกันเธอก็กำลังคลอดไปด้วย
เพื่อนก็เลยลุ้นกับเธอไปด้วย
และได้เห็นหน้าหลานไปด้วยเลยค่ะคุณค่ะ

ไม่มีเจ้าหน้าที่มาช่วยไม่มี กู้ภัยพยาบาลไม่มีใช่เลย
และที่สำคัญเป็นคุณแม่มือใหม่ด้วย

ลุกเลย คุณเก่งมาก เก่งไหม

คือนี่ เขาเตรียมกระเป๋าเนี่ยเขาปวดท้องกำลังจะไปโรงพยาบาล แน่นอน เลยอะ แล้ว เขารู้ ได้เลยว่าเขาจะต้อง ถึงโรงพยาบาลโอ้ยดูสิ เบ บี นี่ สามจุดสามห้าศูนย์ กิโลกรโอ้โ ห ดู สิ โอ้ลูกอยู่ในอกเลย อะ โอ้คุณแม่สุด ยอด
นะครับ ผม นะฮะ น้องน้ำน้อง น้ำขอดู สติกเกอร์สี เหลืองๆข้างๆประตูหน่อยลูกสามพัน สามว่างั้นเถอะ อะเอา ตัวเลขนี้ ไป อ้าวเหรอคะคิดเลย เท่า ลูกหนูเลย
เอาละค่ะคุณ ค่ะแต่ตอนนี้ มีตัวเลขมากไปกว่านั้น นะฮะ อืม
เขาบอกว่าต้องไม่พลาดส่องเลขทะเบียนรถแท็กซี่ค่ะคุณ

๑๐๔เมื่อกี้เราก็แบบเห็น

แม่วันเกิดดิฉันเดือนเกิดดิฉันเลยนะเนี่ย

เออเอาแล้วมีสองเหตุการณ์แล้ว

เป๊ะเลยค่ะ อ่าฮะนะ

ครับแล้ววันนี้นี่คือมียี่สิบแปดวันด้วยนะฮะ

นี่ไงเอเออาจารย์อ้วน
อาจารย์อ้วนเนี่ยอาจารย์อ้วนมาแล้วเอเอ

ศูนย์สี่ ค่ะหรืออีกตัวเลขหนึ่งก็สาม

อืม คุณแม่เล่าด้วยนะคะ อะลองฟังหน่อย สิ ฟังเสียง คุณแม่กันค่ะ คุณแม่สายสตรอง ยังไงครับคุณแม่สายสตรองครับ
คลิปนี้ก็จะมาเล่านะคะ ตั้งแต่ออกจากห้อง
ก็คือปวดท้องเรียกรถคุณลุงแท็กซี่ ก็มารับ
ประเด็นก็คือ รถติดมากค่ะ แล้วแบบปวด ไม่ไหวแล้วทุกสามนาที ทุกสองนาที
คุณลุงก็แบบใจดีมากคุณลุงคือช่วยแบบ ได้เยอะมาก
คุณลุงพยายามโทรประสานงานให้เจ้าหน้าที่เข้ามาแบบ
มาเปิดทางให้หน่อยมาอะไรให้หน่อยอะไรเงี้ย

ค่ะได้ได้ สตรองจริงๆนะเนาะ

หลายคนก็เลยบอกคลอดง่ายขนาดนี้

ขอโทษนะคะ คุณแม่ลูกสี่แล้ว

น้อง ในรถเมล์ แท็กซี่นะ น้องแท็กซี่

อ่า ใช่ใช่ใช่ แล้ว นะเพราะมีป้ายเอ นะครับสองหนึ่งศูนย์

เดี๋ยวกลับมาใส่ไข่ช่วงหน้ากันต่อครับ ค่ะ ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม
และหนังศีรษะไลโอ อัปเดตเรื่องราวของน้องต่อหน่อยนะคะ
ยังครับ ยังตอนนี้คือจริงจริง
เขาก็มีการแบบว่าตรวจดีเอนเออะไร

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ระบุถึงเรื่องของ

มีการยืนยันออกมาค่ะว่า
เป็นแบบนั้น

ไม่ใช่ลูกของพุทธคือทั้งคู่เป็นพ่อลูกที่แท้จริง
ก็คือลุงแจ้เนี่ยค่ะกับน้องต่อไม่ใช่ในพุทธ
ซึ่งวันนี้เองเขามีการนำลุงแจ้เนี่ยค่ะมาเข้าเครื่องจับเท็จที่กองพิสูจน์หลักฐานหนึ่งด้วย
แล้วก็มีการทำการสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
คือเป็นแบบ โอ้นี่คดีพลิกเลยนะฮะ เรื่องพลิกไปพลิกมาเลยนะรถเมย์
คนก็ต้องไปตามว่าแล้วสรุปแล้วน้องหายไปยังไงเพราะน้องแปดเดือนเองอะ
ครับตอนนี้ก็คือพ่อเด็กก็คือเพื่อนของพ่อลุงแจ้ นะครับ
เดี๋ยวพี่อุ๋ยคงรายงานเรื่องนี้อย่างแน่นอนถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อัปเดตมาแล้วช็อกเหมือนกันนะฮะนะครับ
นะครับโอ้โหยิ่งกว่าละครอีกเนอะนะครับ
อะไปดูวันนี้มีเรื่องน่ายินดีของคุณปอยตรีชดา

ใช่เนาะเขาเรียกว่าจัดงานเลี้ยงสละโสดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
โดยคุณปอยเองเขาเปิดเผยว่าเขาบอกว่าพอเห็นพี่โอ๊คปุ๊บเนี่ยปอยรู้เลยว่าที่พี่โอ๊คพูดกับปอยแม้หลายคน
ซึ่งปอยพูดกับพี่โอ๊คเมื่อไม่กี่วันว่าปอยโชคดีมากโชคดีกว่าผู้หญิงที่ได้แต่งงานกับเจ้าชายอีก
อยโชคดีมากที่พี่โอ๊ครักปอยทำทุกอย่างให้ปอยสิ่งที่พี่โอ๊คทำให้ไม่ว่าจากเป็นหรือจากตายก็ไม่เสียดายชีวิตที่เกิดมาแล้ว

เลยนะฮะ โอ้โหดูครับ มีเสียงแม่น้ำอ่า แต่กลับกลายเป็นสิ่งที่
พี่โอ๊คพูดเนี่ยเป็นคนที่มีเหตุผลแล้วก็ทำให้

งงานกับเจ้าชายอีก ปอยได้แต่งงานกับพี่โอ๊คเนี่ยปอยโชคดีมากแล้วปอยขอบคุณพี่โอ๊คที่ที่พี่โอ๊ครัก

ถ้าพลอยจะต้องไม่ว่าจากเป็นหรือจากตายจากพี่โอ๊คพลอยไม่เสียดายชีวิตที่มีที่เกิดมาแล้วค่ะ ก็
ข้าวนาาราศาสตร์ยินดีด้วยค่ะสุดยอดนะครับยินดีกับกูด้วยนะขอบคุณครับ

ก็มีพิธีที่ภูเก็ตอีก
ถูกต้องเพราะว่าเห็นไปลองชุดแล้วใช่ไหม

เลยนะเขาเรียกชุดเลยนะน้องรถเมย์
ชุดบ้าบ่ายะหยาไหม บ้าบ่ายะหยาเป็นชุดแบบแบบเหมือนเป็นชุดพื้นเมือง ดิฉัน

ยิ้ม ยิ้มจนแบบว่ารู้สึกปวดกรามมาก
ยิ้มสูงมากนะฮะ

เขามีมีเรื่องราวที่เยอะมากแล้วมาประสบความสำเร็จในความรักแบบนี้นะ
เพราะว่าพลังแห่งความรักมันเป็นพลังที่วิเศษสุดเลยนะ

แสดงว่าเราก็ไม่ผิดที่เราจะตามหารักต่อไปไปครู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

แต่แต่งภาพทุกครั้งที่โพสต์ ถูกต้อง นะ

โลกใบนี้มันต้องอยู่ในแอปแล้ว

เขาก็บอกว่าเขาเห็นมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว

ก็ไปเห็นมาแล้วก็ถ่ายภาพมาถ่ายเป็นวีดีโอมา
เป็นแบบว่าวัตถุนะฮะอยู่บนท้องฟ้า
มาอยู่ประมาณ สิบห้า วินาทีครับ

แล้วก็ปุ๊บ หายเข้าไป หายไป
เป็นอีกหนึ่งคลิปเหมือนกันเขาไหมพี่เช้าดูก็ถือว่า
เฮ้ยมันมีขึ้นจริงเราก็เชื่อนะว่ามันมีจริงอยู่
ล่าสุดหมอปลายครับเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงครับคุณผู้ชมครับ
ัดภาพหลักฐานอ้างถ่ายได้ในป่าที่ออสเตรเลียครับ
วันนี้ครับหมอปลายพลายกระซิบนะครับได้โพสต์เฟซบุ๊คเผยภาพประทับใจ
ถ่ายเองกับมือในป่าที่ประเทศออสเตรเลียครับเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับ
พร้อมระบุว่าใครไม่เชื่อแต่เราเชื่อถ่ายเองกับมือเมื่อสิบกว่าปี
กล้องคือเด็กน้อยมากนี่ครับคุณผู้ชมครับ
พวกเขาที่มาเที่ยวอาจจะมองเราเป็นสัตว์ประหลาดล้าหลังกว่าพวกเขาก็ได้
ดูสารคดีต่างประเทศมาเยอะๆนะครับแฟ้มคดีลับประธานาธิบดีก็มี
เปิดหูเปิดตาเปิดใจอย่าคิดว่าเราเก่งที่สุดทั้งจักรวาลมีแค่เรา
อย่าดูถูกคนอื่นถ้าคุณยังไม่เคยอ่านหนังสือทั้งหมดทุกเล่มที่มีบนโลกใบนี้
เชื่อเถอะว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริง
ขณะเดียวกันเนี่ยกอล์ฟก็มาเยือนนะครับ
อันนี้คือ flare flare นะครับ Flare Flare ที่มันเป็นแสงสะท้อน
เกิดขึ้นได้เวลาถ่ายย้อนแสงจัดๆฮะลองเอาไฟฉายส่องมือถือดูก็ได้ครับ
เหมือน กับเราถ่าย ย้อนย้อนแสง ถูกต้อง เหมือนแสง เหมือนแสงพุ่งลงมามีแสงสะท้อนใช่มันก็มีแสงสะท้อนกลับมา อะไรอย่าง เงี้ยเออ

ตรงนั้นนะคะ อืม นะครับ ก็แล้วแต่คนจะเชื่อนะนะ

เป็นตัวมนุษย์ ต่าง ดาว อืมแต่เป็นแสง เหมือนเนาะ ใช่ มนุษย์ ต่างดาว โอ้แต่ก็ดูเหมือนเนาะ
เพิ่งพูดแต่งภาพไปเมื่อสักครู่นี้

ใช่ไง หน้าศีรษะสีเขียวดวงตาสีดำด้านข้างเขียวๆอะ

แล้วก็มีใส่หน้ากากสีม่วงแล้วไปลำตัวลงมาสีชมพู

เดี๋ยวกลับมามีข่าวดีอีกค่ะคุณค่ะ

เฉียบ กลับมา
แล้วค่ะเรื่องดีของคุณคุณค่ะ

ขับรถไปแล้วอยู่ดีๆก็แบบ
มองเห็นหนุ่มหล่อมากเลย

รถผ่านมาแล้วเท่มากเลยเนี่ยคุณจะกรี๊ดไหม

ไม่ต้อง ต้องสามารถหน่อยอย่างนี้ ดูพอ

แล้วก็สวนกันหรือว่าขี่กันไปด้วยกัน
มองเห็นไปเนี่ยแล้วคุณเห็น

ตอนนี้เนี่ยนะคะ ทุกคนเลยนะ ชาวเน็ตแตกตื่นสุดๆ มากๆ
จากคลิปนี้ที่เผยแพร่ออกไปค่ะ

รถพี่โอแต่ละคันนี่คือแบบอื้อหือ

ดิฉันเคยจอดรถติดอยู่กับเขาตรงอังรีดูนัง
แล้วดิฉันก็ชะโงกหน้าออกมาดิฉันก็ร้องว่าอ้า อย่างนี้

น้องก็หันมามองแล้วน้องก็บอกว่า
ทำสายตาเหมือนกับแบบว่าอีป้านี่ทำอะไร

ไม่ เขาไม่เห็นใช่ป่ะ
เพราะครูกรี๊ดธรรมชาติแต่ถ้าเกิดครูกรี๊ดเป็นโอเปร่าล่ะ
คุณต้องกรี๊ดเป็น ถ้ากรี๊ดเป็นโอเปร่าเสียงยังไงครับคุณ
หรอกคือจังหวะตรงนั้นน่ะนะน้อง
ก็คงจะถูกมองจากหลายๆคนแล้วเราเป็นหนึ่งในนั้นด้วย นะ อ๋อ
แต่ถ้าเกิดครูกรี๊ดแบบมีการไล่โน้ตอะ

แต่สารภาพหน้าเขาหล่อจริง
จริงเจอกันเท็จอังดีดุแ
ไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกันนะคุณผู้ชมค่ะวันจันทร์กลับมาเจอกับ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับอยู่ต่อพี่อุ๋น้องมิ้วครับสวัสดีค่ะ